เราตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับคดีที่นายมาโนธโพสุดอายุสามสิบเก้าปี
ท่านก็ตามคดีกันอยู่แล้วนะฮะในคดีนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอศรีประจันทร์นะครับสองกุมภาพันธ์
วันนี้ญาติรับศพนายมาโนธมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านแล้วนะครับ
หลังผ่านขั้นตอนการชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตรก็มาประชุมความคืบหน้าคดีด้วย
แล้วก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยไปให้กำลังใจครอบครัวของนายมาโนธด้วยนะฮะ
โดยตำรวจบอกว่าตอนนี้ทราบรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายแล้วนะครับ
กำลังหารายละเอียดเพิ่มเติมพุ่งเป้าเอาไว้สามประเด็นด้วยกัน
คือเรื่องส่วนตัวเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
หรือว่าธุรกิจอะไรต่างพวกนี้นะฮะอาจจะเป็นธุรกิจสีเทา
แล้วก็เรื่องชู้สาวนะครับ ประวัติเนี่ยผู้ตายไม่มีประวัติอะไรเกี่ยวกับคดีนะฮะ
ตำรวจบอกแต่ว่ามีคนใกล้ชิดนะที่มีประวัติทำผิดกฎหมาย
แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดตอนนี้สอบปากคำพยานไปสิบปาก
แม่ของนายมาโนชผู้ตายนะครับบอกว่าสิ่งที่ตำรวจได้สันนิษฐานปมเหตุ
การเสียชีวิตของลูกชายเนี่ย ลักษณะมันขัดแย้งกับความเป็นจริง
แม่ยืนยันว่าลูกชายเป็นคนดีขยันทำมาหากินไม่เคยมีพิษภัยกับใคร
ไม่มีศัตรูที่ไหนไม่เคยทำธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจสีเทาอะไรนะ
เรื่องชู้สาวอะไรก็ไม่มีนะฮะ ที่เอกใจของแม่ก็คือ
ไม่นานมานี้ลูกชายไปซื้อที่ดินสี่สิบไร่ราคาสามสิบล้าน
จะทำหมู่บ้านจัดสรรจะสร้างสิบสามกุมภาพันธ์นี้แล้ว
ไม่รู้ว่ามันไม่มีปัญหากระทบอะไรกับใครหรือเปล่าเรื่องของการกินพื้นที่
หรือว่าการซื้อขายตัดราคาอะไรพวกนี้นะฮะ
มันไม่เคยคาดแย้งอะไรแม่ตอนนั้นแม่ก็ไม่รู้มันไม่เคยปีปาก
มีเนี่ยมันมีแต่คนมาช่วยเหลือถ้ามีเนี่ยที่แม่เริ่มทำไอ้นี้น่ะ
จะทำบ้านจะสั้นนี่แน่ ตั้งได้มีปัญหาเนี่ยก็
เราก็มีตังค์แล้วแม่

มีต่างใช้หนี้เข้าแล้วก็เราก็ยังเริ่มว่าไงว่าอย่างนี้
ก็ไม่เคยบอกว่าเฮ้ยกูจะมีผู้ปองร้ายแล้ว
ก็ไม่เคยพูดเลยนะพี่ชายซึ่งเสียใจ
บอกทำไมตั้งแต่มาขามาทำไม
อ้างว่าเฮ้ยพี่คุณรู้จักคนนี้คนนี้ก็คือ
เขารู้จักพวกเยอะประมาณนั้นเขารู้จักคนเยอะ
อ่า เป็นคนที่รู้จักคนเยอะ คนเยอะ
แล้วสมมติน้องๆมีปัญหามาพี่พี่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นประเภทนี้คนรู้จักเขาเยอะคนรักเขาเยอะ
ไม่มีปัญหาแน่นอน มองแบบอ้าวแล้วถ้ามีคนรัก
มันก็ต้องมีคนเกลียดแล้วมีมีบ้างไหมอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ไม่แน่นอนไม่ไม่มีแน่นอน เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยพี่
คนเกลียดเนี่ย คนเกลียดน้อยมากพี่ อย่างเราเราก็เป็นเหมือนคนสนิทเขา
แล้วเขาเคยเป็นน้องครับ เขาเคยบอกไหมครับว่าเขามีปัญหากับใคร?
ไม่เคยไม่เคยครับเป็นไปได้ไหมพี่คนอื่นแอบอ้างชื่อ
น้องโนดน้องโนดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรื่องวงการนี่คือ คิดแบบนี้คือไม่มีแน่นอนพี่
ผมว่าไม่ใช่แน่นอนครับ มันต้องมีลึกกว่านั้น วันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปดูพื้นที่ตามที่คุณแม่บอกนะฮะ
อย่างที่เกิดเหตุเนี่ยเนื้อที่สี่ไร่นะฮะก็อยู่ข้างรีสอร์ทของพ่อกับแม่นะครับ
จะสร้างตลาดนัดส่วนพื้นที่สี่สิบไร่ที่ซื้อเอาไว้เนี่ยแล้วแม่เอกใจเนี่ย
ตอนนี้ยังเป็นที่ว่างเปล่าอยู่นะฮะตรงนี้ก็เป็นที่ที่ของผู้ตายเขาที่ซื้อเอาไว้แล้วกำลังทำตลาดนัด ค่ะอืม
ความคืบหน้าก็รอดูใหม่กันแล้วกันนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ ค่ะ